กลับมาที่แถวแถวแยกอโศกครับในกรุงเทพมหานครคนขับรถก็หวั่นวิตกนะเพราะว่าไปจอดติดไฟแดงอยู่
มีสาวประเภทสองมาเคาะกระจกขอเงินหน่อยห้าสิบบาทถ้าคันไหนไม่ให้ก็วิ่งตามทุบกระจกเลย
นะเดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นเนี่ยว่าเขาไปทุบกระจกอย่างไรนะอันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถเห็นไหมเรา
นี่นี่นี่นี่คือคนที่เดินอยู่นี่คือสาวประเภทสองนี่ทุบกระจกเลย
ทุบกระจกเลย แยกอโศก เออนะฮะ แถวไหนนะคะ โอ้โหใจกลางกรุงเลยอะ
คือกล้องคันนี้เขาบันทึกภาพไว้ได้พอดิบพอดีเลยนะรถคันนี้ก็เป็นรถยนต์หรูเนี่ยแหละครับ
นะฮะแล้วก็จอดติดไฟแดงลักษณะคือตอนแรกไปขอเงินก่อนพอไม่ให้เสร็จปุ๊บ
รถคันนี้เขาเหมือนจะขยับหนีอะฮะขยับรถแล้วคนที่มาขอเงินก็เลยเอาเท้าเนี่ย
เขยิบกลับไปกลัวโดนทับนะฮะเธอก็เดินตามไปทุบกระจกต่อว่าต่อขานประมาณว่า
เดี๋ยวจะขับรถทับเท้าเธออยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ
เจ้าของรถเจ้าของกล้องเนี่ยที่บันทึกภาพเนี่ยเป็นเพื่อนของคนคันหน้านั่นแหละ
เขาขับตามกันมาตามหลังกันพอดีก็เห็นพฤติกรรมของบุคคลตามภาพนี้
ก็เลยเปิดกระจกไปถามว่าทำไมต้องทุบรถด้วยล่ะนะเขาก็อ้างว่า
ก็รถคันนั้นเร่งเครื่องจะทับเท้าเขาอะไรแบบนี้นะฮะเอาไปชมคลิปนี่เลยจังหวะนี้พอดี
ทุบรถเขาทำไม ใช่เขาขอเงินหนูหนูไม่ให้แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้อยู่ดีๆหนูว่าเออพี่หนูก็พูดกับเขาดีๆพี่ตกลงจะให้หนูไหมถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรจะเออสักห้าสิบบาทก็ได้หนูไม่มีจริงๆแล้วเขาก็บอกเขาก็บืนรถใส่เลยเป็นคุณคุณโมโหไหมเป็นคุณคุณโมโหไหมเนี่ยเกือบถูกเท้าหนู ทำไมคุณต้องไปขอเงิน

ให้ลงได้อะไรแบบนี้ว่าเออระวังด้วยละกันใครผ่านไปอโศกดินแดงก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
กับการไปเจอบุคคลนี้พอลงไปก็มีชาวเน็ตเขาเห็นคลิป
เขาบอกว่าเอ๊เขาเคยเจอบุคคลในภาพนี้นะ
เคยเจอมาแล้วไปเคาะกระจกเหมือนกันนะก็แล้วก็มีการพยายามจะเปิดประตูรถของเจ้าของรถด้วยนะ
เพื่อขอเงินอะใครไม่เปิดเขาก็พยายามกระชากอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามเจ้าของรถที่ที่มามาโพสต์นะฮะว่าถูกทุบกระจกในคลิปเนี่ย
เจ้าของรถเขาบอกว่ารถเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีอะไรกับบุคคลในภาพนี้
เพียงแค่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะนี่มันคือกลางกรุงเทพมหานครมันคือแยกอโศก
เหมือนถูกคุกคามเพื่อการของเงินอะไรแบบนี้นะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยมีบุคคลหนึ่งอ้างว่าเป็นพ่อของสาวประเภทสองดังกล่าวเขาเห็นคลิปนี้
แล้วเขาติดต่อมาบอกว่าขอโทษขอโทษด้วย
แล้วก็ถามว่ารถนั้นเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่าต้องการจะชดใช้ค่าเสียหายให้
แล้วบอกว่าจริงแล้วลูกเขาเนี่ยสาวประเภทสองคนนี้เขามีปัญหาทางจิต
ก็เลยไปก่อเหตุขึ้นมาต่อไปจะดูแลลูกให้ดีกว่านี้
เอาเป็นว่าเขามีปัญหาทางสุขภาพจิตนะ
ควบคุมตัวเองไม่ได้ก็เลยออกไปขอเงินชาวบ้านเขาตามถนนแบบนี้